ผู้ชายคนหนึ่งมีอาการคุ้มครั่งหลอนเอารถยนต์ของพ่อตัวเองมาจอด
จุดไฟเผาแล้วก็นั่งดูมันไหม้หน้าตาเฉยแบบนี้ โอ้โฮ
ไม่เหลืออะไรเลย รถกระบะของพ่อเขาดูสิฮะ ค่ะ
เหลือแต่โครงเหล็ก ทั้งคันนะฮะ ทั้งคันไปหมด
สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนาขาพร้อมด้วยอบตนางาม
ที่ขอนแก่นต้องนำรถไปฉีดแต่มันก็ไม่ทันแล้วครับ
มันไหม้หมดทั้งคันแบบนี้นะฮะก็ใช้เวลาฉีดอยู่สักประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ก็เพลิงก็สงบกันไป นะแล้วก็นำตัวนางทางด้านของผู้ชายที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะนะ ค่ะ
ที่เขานั่งดูรถไฟไหม้นั่งเฉยอยู่แบบนั้นแหละครับ นะฮะโอ้โห
แล้วถามเขาเป็นใครมาจากไหนไปถามแม่เขานางมาลัยก็เป็นแม่ผู้ก่อเหตุบอกว่า
รถคันนี้เป็นของสามีฉัน นะฮะคือเอาไว้ทำมาหากิน
คนก่อเหตุก็ลูกนี่แหละเอาแล้วทำไมลูกถึงเอารถพ่อมาเผา ค่ะ
เสพยาจนหลอนแล้วเหมือนมีอาการบายโพล่ามร่วมด้วยครับ
ไปก่อน เอากุญแจไปเผาก่อน ค่ะ อื
อยู่ข้างทางนะฮะแล้วสุดท้ายก็เอารถเนี่ย
มาเผาแล้วก็นั่งดูคือถ้าเกิดคุณผู้ชมได้เห็นภาพนะ
คือตอนเขานั่งดูเขานั่งยิ้ม เหมือนเขามีความสุข
อะไรอย่างเงี้ยนะชาวบ้านก็เลยมาช่วยกันดับ
แต่มันดับไม่อยู่ต้องแจ้งดับเพลิงมานะฮะ
แล้วก็คุมตัวลูกชายเจ้าของรถไปที่โรงพัก
ทรัพย์สินมันเสียหายก็เป็นรถของพ่อเขาแหละนะ
ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ประสงค์จะเอาความก็คงต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
แต่ว่าเบื้องต้นก็คือกับลูกอะเนอะ
จะแจ้งความก็ยังไงก็คงต้องรอให้พ่อแม่ตัดสินใจนะครับ
ยาเสพติดนำพาหายนะมาให้ตลอดนะคะ